สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก
ละค่ะมาถึงช่วงนี้ช่วงขอตอ บ ขอ ตอบ
เนี่ยเราจะมีคำถามนะจากเรื่องราวในจังหวัดพิษโลกพิษโลกนี่แหละพี่เล้งครับ
ให้พี่บอลนี่แหละจะตอบได้ไหมเนี่ยเรา

จอดแพคอย
แม่สาวน้อยในตาสีสม
ริมฝั่งน้ำเมืองพิษณุโล

ช่วงนี้อะ ต่อ

มีกูรูมาช่วยไม่ต้องเป็นห่วง

แล้วทุกวันนี้ก็ยังคงใช้ชีวิตอยู่

ผมเหมือนอยากจะเอากรมศิลป์มาค้นตัวเขาเลยอะ

ขุดค้นพบในแม่น้ำนะครับ

ชมรมกลุ่มสตรีตำบล

พี่นุชก็เป็นประธานชมรมค่ะ

เบาหวาน แล้วเป็นหมด
มาเป็นแพ็กเกจเลยค่ะ เออ อะคุณแม่

แม่อยู่มาตั้งแต่เกิดใช่หรือไม่

ก็จะมีคนล่าสุดเร็วๆเนี้ยค่ะ

เอาย่อย่อย่อเฮ้ยเอาย่อย่อย่อเออย่อย่อย่อเฮ้ยเอาย่อย่อ เอาเตรียมตัวย่อชา และนี่คือโคโย

กูรูทั้งสองท่านในวันนี้เนี่ย
ดูจากลีลาการแดนส์กระจายกันไปแล้ว

ช่วยคุณบอลเนี่ยหาคำตอบจากสามคำถามได้หรือไม่

ท่าทางจะมีความรู้ดีช่วยพี่บอลได้แน่
เดี๋ยวให้แม่คุณแม่นุษย์กับคุณแม่เงาะ

ไปดูและตอบให้ได้

นี่ก็เป็นโบราณสถานที่เก่าแก่มากของจังหวัดพิษณุโลก

ขอดูภาพอย่างเดียวไม่เอาเสียงได้ไหม

วัดจุฬามณีเป็นวัดที่สร้างขึ้นมาในสมัยกรุงสุโขทัย

ขอเสียงท่าน สมัครดีกว่าอยากฟังเสียงท่านสมัครพูดกรมศิลปากร
แล้วก็ไปคนคนก็ดูกันเยอะที่นี่

มาดูลายแกะสลักมาดูรูปปั้น

เนียนก็มาที่นี่บ่อยๆนะคะ
คนหลายเสียงที่แกคบไม่ได้นะพี่

ฉันมัวแต่เล่นตลกกับพี่เนี่ย

ถามเลย ถามมา ถามเลยดีกว่า อะคำถามค่ะ
เมื่อกี้รูปสลักนูนต่ำเอกลักษณ์ของวัดจุฬามณี

ในโบราณสถานวัดจุลามณีเนี่ย
เป็นศิลปะขอมเป็นส่วนใหญ่

แต่จะมีรูปสลักนูนต่ำอยู่

หนึ่ง ช้าง สองสิงห์ สามหงส์ สิงห์หงส์ ครับผม อ่าช้าง
คำถามแรกก็เล่นเอาคุณบอลถึงกับงงกันไปเลยล่ะครับ
มาลุ้นกันดีกว่าว่าคุณบอลเนี่ยจะผ่านคำถามแรกไปได้หรือเปล่า
เชิญแม่ตรงกลางนี้เลยมามามาช่วยวิเคราะห์หน่อยมาช่วยวิเคราะห์หน่อย

ถ้าพูดถึงเรื่องของโบราณสถานนะนะคะ
จังหวัดพิษณุโลกของเราก็คุ้นเคยกับพระนเรศวร นะคะอืม
ก็มีการสู้รบกรอบกู้ประเทศชาติ
ก็คิดอยู่หนึ่งข้อก็คือช้าง
ถ้าเป็นเป็นโบราณสถานเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นวัดอะไรทำนองเนี้ย
ก็คิดว่าน่าจะเป็นหงส์เพราะว่าเป็นสิ่งที่สูง

ก็ลายไทยก็ดูเยอะนะแต่ก็ไปมาเหมือนกันวัดจุฬา
คนพิโลกไม่ไปวัดจุฬาจะไปวัดอะไร เออ

ก็คิดเหมือนกันล่ะค่ะ ว่า

โอ้โหกูรูสองท่านเนี่ย
วิเคราะห์ได้ดีทีเดียวเลยล่ะครับแม่
ถือว่าทำการบ้านมากันแบบละเอียดยิบยิบยิบ
ฟังการวิเคราะห์กันไปแล้วเนี่ย
คุณบอลครับจะเชื่อกูรูหรือเปล่าล่ะครับ
มาถึงพี่บอลพี่บอลต้องลองตอบดู
คือจากที่ผมฟังนะ สองเสียง เออ
ผมเชื่อ ผมเชื่อคนพื้นที่

งั้นจะถูกหรือไม่

ตรงที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ
นั่นคือหงไทยแท้นะครับ
เป็นหงส์ปั้นโดยช่างสมัยอยุธยา

ได้ทรงแนวคิดจากที่ว่า

สมัยหนึ่งท่านทรงเกิดเป็น

และเป็นปูนปั้นที่มีแห่งเดียว

คุณแม่สุดยอด ทำสำเร็จพี่บอลพูดถูก

รับไปเลย สาม พัน สามพันบาท
มาที่ข้อสอง
มาแล้วถึงคำถามที่สองของเรา

แหม่เรื่องการชิมนี่ฉันไม่อยากจะพูดเชียร์

นะสิรสชาติอาหาร
หลายรายการหลายๆสถานที่ให้ฉันไปชิม

ต้องให้ ปิดตา ก่อนอะ ปิดตา ปิดตาปิด ตา

คุณแม่ไม่เห็นนะแม่นะไม่โกงนะ
เราจะเริ่มกันที่จานที่
คำถามเราจะถามว่า

นี่ไม่ต้องปรึกษาใครเลย มันกัดมันรู้เลยอะ อืม ไม่ใช่
มาถึงจานที่สองเอาละครับ ลองดู ให้ดมก่อน ให้ดมก่อนให้ดมก่อน
ให้ดมก่อน พี่เอาบางแก้วไปผมดมเหรอ ทำไมกลิ่นกลิ่นเหมือนเหมือนเหมือนเหมือน
หมามาแก้วอะ ก็เขาไปจับหมาอยู่ แล้วแกไปดมมือเขาทำไมล่ะอ้าว

เอาละ เดี๋ยวคุณต้องเล่าให้แม่ฟังว่าจานที่หนึ่งลักษณะมันเป็นยังไง
จานที่สองรสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไงเล่าให้แม่ฟังเพื่อเขาจะได้ช่วยคุณตัดสิน
เปิดตาได้ครับ เล่าให้แม่ฟังว่าอันนี้ใบเป็นยังไง
คือ สิ่งที่ผมได้กินไป มันมัน ถูกต้องมันขึ้นเลย จานนี้เผ็ด
มันคือมันไม่มันไม่เป็นมันไม่เป็นมันไม่เป็นมันไม่เป็นมันไม่เป็นมันไม่เป็นมันไม่เป็นมันไม่เป็นมันไม่เป็นมันไม่เป็นมันไม่เป็นมันไม่เป็นมันไม่เป็นมันไม่เป็นมันไม่เป็นมันไม่เป็นมันไม่เป็นมันไม่เป็นมันไม่เป็นมันไม่เป็นมันไม่เป็
คือคน แก่เข้าสิงผมเลยโอ้โหไอ้หนูเอ้ย ปี๊ด เลย เอาละ คุณแม่ยังคิดว่า จานที่หนึ่งหรือจานที่สองคือใบชะพลูครับ
คิดว่าจานที่สองจะเป็นเมี่ยงจากใบอีเลิศ

ใบอีเลิศคนนครไทยเขาจะเรียกใบอีเลิศ

เอาละครับ แม่สองแม่บอกว่าจานที่สองพี่บอลตอบว่าจานที่ บ้านเรา

สองนะครับ สองเอาละขอให้

ถูกต้องถูกต้องรับกำลังพันเป็น๓๐๐๐เป็น

สามของเราเมื่อกี้ลิ้นดีไปแล้วเราตอนนี้จมูกดีเปล่า?
ผมเคยไปเรียนฝึกจมูกมาที่ สถาบันเคนายบางแก้ว
นายนะมันฝึกหมา หมาดม
เหมือนพี่ลินเนี่ยดมกลิ่นอึลูก กินตัวเมีย ใช่
ใช่ ถูกโอ้ยถ้าได้เปลี่ยนตัวซะหน่อยสบาย ก็จะรู้เลย

ดอกไม้ชนิดไหนเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดพิษณุโลกของเรา
อ่า ดอกไม้ประจำจังหวัดพิษโลกดอกปีบ

เอาอย่างนี้ เจ้าดอกปีบ
หรือทางเหนือเรียกว่า
กาสลองจานไหนคือ ดอกปีบ

ฉะนั้นเมื่อดม ต้องปิด ต้องปิดตา

ก็ดมลึกๆพี่ดมลึกๆ

โอ้ยผมบรรยายไม่ถูกอะกลิ่นมันแบบ กลิ่นแรงไหม

มาดู มาดูจานที่สองนะครับครับผม

เค ผมรู้เพราะว่าเป็นเป็นดอกไม้ที่ผมเนี่ย

ไม่ใช่

ไม่ไม่ห้อยเป็นตุ้มเป็นตุ้ม

เป็นพวงคือดอกมะลิ
บะลิอ่าอันนี้รู้เลยอันนี้รู้เลยจานที่สองกระจัดที่สอง

รู้อันนี้ต้องรู้เราเป็นคนไหว้พระ

คือถ้าเอาเรื่องดอกไม้มากับผมเนี่ยผมบอกเลยว่า เหรอ

คือถ้าคุณมีเงินแจ็คพอตแสนหนึ่งนี่คุณเสียดผมนะ
ดอกสุดท้ายในกระจาดคือดอก กระดังงา
คือกลิ่นมันหอมกระดังงาล้วนๆเลย

กลิ่นเนี่ยมันเป็นดอกที่รู้สึกว่า

เป็นกลิ่นที่ไม่แรงมากนะฮะ

คุณตอบกระ กระจาดจี้ ตอบก่อนตอบก่อน

ก็คิดว่าเป็นกระจาดไหนครับ
ที่หนึ่งค่ะ เพราะว่าดอกปีบจะไม่มีกลิ่นที่รุนแรงอ่า

อันที่สามก่อนดูว่าพี่บอลตอบถูกหรือไม่
นะฮะ พอ ดาวเรือง
และพี่บอลมั่นใจมากนะครับว่า
กระจาดที่สองเป็นมะลิ

สวยงามนะครับและแน่นอนนะครับ

ใช่ สวยงาม
เป็นไม้ยืนต้นที่มีความสูงประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตรครับ

ลักษณะของกิ่งก้านเนี่ยก็จะย้อยลงมาละครับ
ต้นปีบครับจะออกดอกปีละสองครั้ง

ช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนพฤศจิกายน
และช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม

สรุปนะครับทำถูกไปทั้งหมดสามข้อด้วยกันนะครับ
รับเงินหนึ่งหมื่น
ถือว่าพี่บอลนะช่วยเหลือทำหน้าที่ได้ดีมากนะครับ

คุณแม่นะครับและเดี๋ยวเรากลับมาในช่วงต่อไปของรายการนะครับ
ในช่วงของขอชิม